ทุกผู้ชมครับแม่เรื่องนี้ก็ยาบ้าเป็นเหตุนะฮะ
ทำให้คุณพ่อคนหนึ่งซึ่งอายุแปดสิบสามปีแล้ว
ต้องตัดสินใจใช้ปืนยิงลูกชายจนเสียชีวิต
เพราะว่าลูกเนี่ยมีอาการทางจิตประสาทหลังจากติดยาบ้าอย่างหนักนะฮะ
อารวาสแล้วพ่อบอกเอาไม่อยู่จริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชัยภูมินะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้สพเมืองชายภูมิได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตก็มาตรวจสอบนะฮะ
เป็นกระท่อมนาท้ายหมู่บ้านหมู่บ้านนาเสียวหมู่แปดตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวิทยาถีระโคตรอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
อยู่ข้างกระท่อมนะฮะ
ใส่เสื้อลายพรางทหารเนี่ยฮะกางเกงขาสั้นสีดำ
บาดแผลที่ถูกยิงนะครับกระสุนนี่เข้าศีรษะนะฮะ
กระสุนนี่เข้าหน้าอกนะครับราวนมด้านขวานะครับกระสุนฝังใน
ขณะเดียวกันคนก่อเหตุคือพ่อของผู้ตายนะครับ
ชื่อนายจำรัฐถีระโคตรอายุแปดสิบสามปีแล้วนี่ฮะ
คุณตาจำหลัดนะ ปืนนี่ปืนกระบอกที่ใช้เนี่ยกระบอกนี้นะครับ
ก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่พร้อมกับปืนที่ใช้นะครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตา ตาจำหลัดบอกว่าลูกชายเนี่ย
คือวิทยาเนี่ยติดยาบ้าอย่างหนัก ติดยาบ้าเสพยาบ้าจนแบบป่วยเป็นโรค
อาการทางจิตนะมานานหลายปีแล้วครอบครัวพยายามพาไปบำบัดรักษา
ล่าสุดไปรับยาบำบัดจากโรงพยาบาลชัยภูมิอยู่
แต่ลูกชายก็ยังแอบไปเสพยาบ้าอีก เสพแล้วก็คลุ้มคลั่ง อืม
ห้ามยังไงก็ไม่ฟังทำร้ายร่างกายคนในบ้านด้วย
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุวิทยาลูกชายก็คลั่งอีกทำลายข้าวของในบ้าน
พยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกายพ่อแม่ก็เข้ามาช่วยห้าม
แต่ก็เอาไม่อยู่อารวาสไม่หยุด
สุดท้ายตาจำหลัดแกบอกว่าไม่รู้จะห้ามยังไงจริง
ต้องใช้ปืนเนี่ยยิงลูกชายเข้าไป
ส่วนที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ที่เราลงพื้นที่ไปนะครับ
เป็นกระท่อมปลายนานะครับนี่ยังมีร่องรอยของคราบเลือดอยู่ตรงนี้นะครับ
ทางนายวิทยาผู้ตายเนี่ยเขาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
โอ้โหหลายหลายหมู่บ้านเลยนะในพื้นที่เนี่ย
เพราะว่าเขาชอบพกมีดนะชอบพกปืนติดตัวด้วย
เวลาที่คลั่งยาบ้าหรือว่าอาการทางจิตกำเลิบเนี่ย
ก็จะออกไปก่อกวนแทบจะ
หมู่บ้านอย่างกลางคืนนี่ก็ขี่รถเบิ้ลเครื่องส่งเสียงดัง
หรือว่าไปลักขโมยข้าวของของชาวบ้านเป็นประจำ
แม่ของนายวิทยานะฮะก็คือคุณยายรำพันธ์คุณยายรำพันธ์อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับ
นี่วันนี้ก็ร้องไห้มาที่โรงพักนะเพราะว่าสามีคือคุณตาจำหลัดเนี่ย
เป็นคนก่อเหตุที่ยิงลูกชายเสียชีวิต ยายลำพันธ์บอกว่าวิทยาลูกชายติดยาบ้ามายี่สิบกว่าปี
จนชาวบ้านนี่เขาเอือมละอากันหมดนะที่หนักกว่านั้นก็คือเวลาขอเงินพ่อกับแม่ไม่ได้
จะทุบตีพ่อกับแม่เป็นประจำเคยมาแจ้งความที่โรงพักหลายครั้ง
ตำรวจก็พาไปบำบัดหลายหน พอออกมากลับมาที่บ้านก็กลับไปเสพยาบ้าเหมือนเดิม
วนเวียนอยู่อย่างนี้ วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้แม่บอกแม่มารู้เรื่องทีหลัง
ตอนที่สามีเนี่ยเดินถือปืนกลับมาที่บ้าน แล้วบอกว่ายิงลูกชายตายแล้ว
เพ็ญกุศลแล้วนะครับทางครอบครัวรับศพมาแล้ว
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสมบุญอุทิศนะครับ
วัดป่านาเสียวนะฮะสถานที่ตั้งศพนะครับ
คือบรรยากาศก็ เงียบเหงานะฮะในงานศพ
ก็มีญาติญาติที่มาเฝ้าศพอยู่
เดี๋ยวทำการตั้งสวดศพสองคืนนะครับ
จะทำพิธีชาปนกิจสิบสี่ธันวาคมนี้
ส่วนพ่อของผู้ตายที่ยิงลูกชายเสียชีวิต
ก็คือคุณตาจำหลัดเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ฆ่าผู้อื่นนะฮะข้อหาฆ่าผู้อื่น ส่วนเรื่องทางคดีป้องกันตัว
ไม่ป้องกันตัวอย่างไรก็ต้องต่อสู้กันทางคดีต่อไป